คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงพลุไฟเนี่ยนะคะหลายคนก็ต้องนึกภาพ
เราหาที่สวยๆนะ ไม่นั่งก็ยืนดูนิ่งๆแล้วก็เงยหน้ามองฟ้าดูความสวยงาม ของครับ มันต้อง

เออแต่ที่สุรินเนี่ยไม่ใช่การอยู่กับที่แล้วก็หามุมสวยๆในการเงยหน้ามองพลุนะคะ
ซ้ายมองขวาแล้ววิ่งกันป่าราบเลยค่ะเพราะว่าพลุมันระเบิดนะคะ
ในงานเสาหลักเมืองจังหวัดสุรินทร์โอ้โหเขาบอกว่าบาดเจ็บกันไปเจ็ดคน
แถมคนที่เป็นคนจุดพลุเนี่ยนะคะบาดเจ็บสาหัสด้วย
มีคนถ่ายภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้คุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะ

คือตอนแรกยังเป็นเสียงสวยจังเลยสักพักเป็นเสียงกรี๊ดอะค่ะ
เพราะมันระเบิดกันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ

ริมสระวัดจุมพลห่างจากเวทีพไทยสราน
ที่จัดงานเสาหลักเมืองจังหวัดสุรินทร์แค่ ยี่สิบ เมตรค่ะ
หลังจากจุดพลุไปได้แค่สองลูก
ลูกที่สามนี่แหละค่ะคือลูกที่เขาพูดงานเข้าแล้วอะ
ลูกที่สามนี่แหละมันดันระเบิดที่ฐานจุดพลุเลยค่ะ
สะเก็ดพลุที่แทนที่มันจะพุ่งขึ้นฟ้าสวยเป็นดอกไม้ไฟนะ
พุ่งเป็นแนวราบวิ่งหาชาวบ้านที่อยู่ข้างๆเวทีที่เขาเตรียมฉายหนังกลางแปลงกันอยู่บาดเจ็บกันไปค่ะ
ชาวบ้านคนอื่นที่อยู่ใกล้กันนะคะโอ้โหวิ่งหนีตายกันโอละหมานกรีดร้องเลย
กลัวว่ามันจะจุดพลุแล้วก็ระเบิดซ้ำอีก
พอเสียงระเบิดสงบลงเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่ในบริเวณงานก็รีบวิ่งไปช่วยเหลือคนจุดพลุก่อนเลย
เพราะคือคนที่อยู่ใกล้ที่สุด ทราบชื่อก็คือนายงาแลเพลินอายุ สี่สิบแปด ปี อืม
มีแผลไฟไหม้ มีแผลฉีกขาดด้วยแรงระเบิดที่ลำคอใต้ราวนมแล้วก็ใบหน้าอาการสาหัสเลยนะคะ
ก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลละค่ะ แล้วมีชาวบ้านอีกหกคนที่ได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดแล้วก็สะเก็ดไฟด้วย
ก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลกันไปพร้อมกัน
ถือว่าเคราะห์ดีนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสองทุ่มกว่า
บนเวทีเพิ่งจะมอบรางวัลให้แก่ผู้ประกอบคุณงามความดีเสียสละได้เป็นบุคคลเสาหลักของเมืองสุรินทร์หนึ่งร้อยเก้าคนเสร็จสิ้นไปแล้ว
ก่อนที่จะมีการจุดพลุแล้วก็เปิดฉายหนังกลางแปลงคนได้รับบาดเจ็บเลยไม่เยอะ
ลองนึกสภาพสิว่าถ้ามันระเบิดตอนที่เขากำลังมอบรางวัลกันอยู่เนี่ยจะมีคนบาดเจ็บอีกสักกี่คนกันเชียว
หลังตำรวจเข้าตรวจสอบจุดที่พลุระเบิดเนี่ยนะคะก็พบว่าฐานตั้งพลุเนี่ยมันติดตั้งไม่แน่นค่ะ
เลยคิดว่าพลุน่าจะหลุดจากฐานขณะกำลังจุดชนวนมันเลยไประเบิดบนพื้น
ลูกไฟก็เลยพุ่งออกไปในแนวราบทำให้ไปโดนชาวบ้านแล้วก็เนี่ยค่ะมีคนบาดเจ็บกันไปแบบนี้แหละ